ทุกผู้ชมครับมีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่ง

เช้าวันนี้น้องไปที่มัศยิตกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ก็อยู่กันแถวหน้ามัศยิตอยู่ดีดีคนร้ายเนี่ย
ใช้ปืนยิงใส่เข้ามาในมัศยิต
กระสุนนี่เข้าจุดหน้าอกของน้องเลยนะฮะ

นี่โต๊ะปูนตรงนี้เห็นไหมโต๊ะหินอ่อนโต๊ะปูนตรงนี้เนี่ย

สพเมืองปัตตานีก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หน้ามัศยิตแห่งหนึ่งที่บ้านสุรากาลี
ตำบลปูยุกอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเก้าอี้หินอ่อนมีกองเลือดอยู่
เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีถูกยิงนะฮะกระสุนเข้าหน้าอกหนึ่งนัดนะครับ
ตอนนั้นเขาก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะครับเนื่องจากกระสุนเข้าจุดสำคัญนะครับ
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นกลุ่มคนร้ายกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหรือว่าใครอะไรยังไง
นี่ตำรวจก็เลยไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ช่วงเช้าตอนเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ทะเบียนหนึ่งแปดสองสองปัตตานีขับผ่านมา
แล้วคนขับก็นี่ฮะที่รถกระจกอยู่ด้วยเนี่ยฮะ
ใช้ปืนยิงใส่เข้าไปสองนัด
มัศยิตอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะฮะของรถนะฮะ
ทางขวามือของจอภาพตรงหัวโค้งนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
คือความจริงภาพในกล้องวงจรปิดมัน ไม่ได้ขับช้าขนาดนี้ใช่ไหม
คือ ถ้าดูภาพอันนี้เป็นภาพอีกมุมหนึ่งที่ ที่จะเห็นทะเบียนชัดเจน
นี่นะครับแล้วก็เห็นคนขับนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนที่ขับผ่านมาแล้วชักปืนยิงใส่ไปสองนัดเนี่ย
นะให้เห็นชัดไง

ส่วนจักรยานยนต์ตรงนั้นไม่แน่ใจนะ
แต่ว่ารถคันนี้นี่แหละที่คนขับเนี่ยชักปืนยิงใส่เข้าไป
แล้วกระสุนเนี่ยมันพุ่งเข้าไปที่หน้ามัศยิต
แล้วก็ไปโดนน้องเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะฮะ ตอนนั้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
คุณแม่ก็รีบร้องขอความช่วยเหลือเขาก็ช่วยเหลือนำตัวลูกสาวส่งโรงพยาบาลกัน
แต่สุดท้ายเด็กเสียชีวิตน้าชายของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
ตอนนั้นอยู่ในมัศยิตนะครับได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก็รีบออกมาดูข้างหน้า
เห็นหลานสาวเนี่ยฟุบลงกับโต๊ะ เลือดออกเต็มไปหมดถูกยิง
ซึ่งที่ผ่านมาหลานเป็นเด็กดีเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านของคนในชุมชน
ไม่คิดว่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุคือใคร
แต่ทำไมต้องมาทำกับเด็กแบบนี้ตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าคือใครอะไรยังไงกันนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายนะฮะภูมิกับการสพเมืองปัตตานีพันธมตเอกเจฟฟรีย์สไลมานกุล
บอกว่าตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ฮะช่วงเกิดเหตุ
คนร้ายเนี่ยความจริงขับรถวนมาแถวจุดเกิดเหตุ
คือหน้ามัศยิตรอบหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็วนมาอีกรอบนึง
แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่ ซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถของคนร้ายเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ตำรวจก็ไล่ต่อนะฮะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
เพื่อติดตามรถต้องสงสัย จนไปเจอรถคันนี้ จอดอยู่ริมถนนในพื้นที่หมู่หกตำบลปูยุกอำเภอเมือง
ทั้งตำรวจและทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับสพยรังด้วย
ก็เลยไปปิดล้อมเพื่อจับกลุ่มคนขับรถคันนี้
ขณะเข้าจับกลุ่มคนร้ายไม่มีท่าทีขัดขืนใดนะครับ ค่ะ
แล้วก็ยอมลงจากรถยกมือ
มอบตัวแต่โดยดี นี่นะฮะตอนที่ยอมมอบตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
รถจอดอยู่ข้างทาง พร้อมกับปืนนะฮะเป็นปืนพก
จุดสามแปดหนึ่งกระบอก ในรังเพลิงเนี่ยยังมีกระสุนนะฮะ
ที่ยังไม่ได้ยิงอีกสามนัดแล้วก็ยิงไปแล้วสามนัด
ส่วนรถที่ขับมาก่อเหตุก็ตรวจยึดเอาไว้ได้
คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น คนขับรถคนนี้นะฮะ อืม
แล้วก็เป็นมือยิงเนี่ยชื่อนายมะยูโซะสาหะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตำบลตานโลกาโปอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานี
คนที่ใส่เสื้อกล้ามสีดำเนี่ยฮะตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำ
เพื่อสอบถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
ไปยิงใส่ในมัศยิตทำไมแล้วมีเด็กนั่งอยู่หน้ามัศยิต
โดนกระสุนเข้าไปพอดีจนเสียชีวิต
นายมะยูโซะให้การว่าอย่างนี้ครับ
บอกเช้าวันนี้เนี่ยเขาขับรถมานะ

ขับรถมาเพื่อจะไปดูนกเขาที่บ้านเพื่อน
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านในมัศยิตที่เกิดเหตุนั่นแหละ
บ้านสุรากาลีตำบลปูยุก
ทีนี้พอเสร็จธุระก็ขับรถออกจากซอยเพื่อจะกลับบ้านตัวเอง
ระหว่างทางเนี่ยนายมะยูโซะซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะ
บอกเจอวัยรุ่นมีมีผ้าพันคอสีแดง
ขี่จักรยานยนต์มาประกบใกล้กับรถของเขา
แล้วมีท่าทางลักษณะมีพิรุษ
ก็เลยคิดว่าจะมาดักทำร้ายเขาหรือเปล่า
ก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่ไปสามนัด

ตัดสินใจขับรถไล่ตามวัยรุ่นคนนั้นต่อ
แต่ตามไม่ทันก็เลยขับรถไปบ้านญาติซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุสองกิโลเมตร
แล้วตำรวจก็ตามมาจับกลุ่ม
แต่ว่าทางนายมายูโซะเนี่ยอ้างว่าเห็นวัยรุ่นต้องสงสัย
ก็เลยยิงปืนใส่ไปสามนัด
เพราะขี่รถมาประกบข้างเขา
เขาก็เลยคิดว่าเป็นคนที่จะมาปองร้ายเขาหรือเปล่า

ไปถูกจับได้แถวบ้านญาติสองกิโลเมตรเขาบอกเขาไม่รู้เลยนะว่า
แล้วไปโดนเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี

อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตจริง

เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องจริงนะครับ
คือตอนนั้นน้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีนะฮะ

ได้ให้ครอบครัวไปรอรับร่างของน้องแล้ว
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ ค่ะ

แต่ว่าคือถ้าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คุณบอกว่าเป็นรถต้องสงสัยท่าทางมีพิรุษ
แล้วประกบข้างรถคุณแล้วคุณซัดใส่เลยสามนัด

ไล่ตามไม่ทันก็เลยขับรถจะไปบ้านญาติต่อ
ซึ่งกระสุนที่ยิงเข้าไปในพื้นที่ชุมชนตรงนั้น